คออยู่ แล้วน้องเขาโยนห่วงยางไป เขาคว้าไม่ได้

ไกลความไกลประมาณสักสองร้อยเมตรได้ครับ
เราก็ไหว้ตามกระแสน้ำไปเลยใช่ไหมครับ